พาไปดูเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดกระบี่นะคะ
มีแม่ลูกเขานั่งอยู่หน้าบ้านลูกเนี่ยอายุห้าขวบเท่านั้นเองครับ
อยู่ดีมีผู้ชายคนนึงโอ้โหเอาขวานมาเลยแล้วก็จะฟัน
เขาก็เลยตะโกนเรียกสามีสามีหาปลาอยู่ข้างหลังบ้าน
สามีก็วิ่งเข้ามาช่วยพอสามีมาช่วยเนี่ยสามีโดนแทน
โอ้โหโดนขวานเนี่ยนะจามเข้าที่หน้าเข้าที่ตัว
แผลแบบแผลเยอะมากจนล้มแล้วก็เสียชีวิตต่อหน้าลูกหน้าเมียเลยค่ะ
แล้วก็สภาพใบหน้านี่คือจำหน้าแทบไม่ได้เพราะว่าถูกฟันจนเละไปหมด
สุดท้ายคนก่อเหตุเนี่ยเป็นหลานนะเป็นหลานของผู้ ตาย อ๋อ
แต่ว่ามีอาการป่วยทางจิตเคยเข้ารับการรักษาแล้วไม่ยอมกินยาต่อเนื่อง
แล้วก็มาก่อเหตุแบบนี้ค่ะหลังก่อเหตุก็หนีเข้าไปหลบซ่อนตัวเนี่ยนะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจสพปลายพระยาเข้าไปตรวจสอบนะคะ
บ้านหลังนี้อยู่ในตำบลปลายพระยาอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่
พบศพนายวิมลนวลขาวอายุสี่สิบแปดปี
ใส่กางเกงขาสั้นสีดำคาดผ้าขนหนูสีฟ้าที่เอว
นอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่หน้าบ้าน
ตามใบหน้าเนี่ยโอ้โหแผลแบบเจ็ดแผล
เละจนจำแทบไม่ได้เลยอะค่ะถูกขวานจามเข้าที่หน้า
เลือดนองเต็มพื้นเลยนะคะเนี่ยหน้าบ้านเลย
แล้วก็เจอมีดพระเล่มหนึ่งตกอยู่ห่างออกไปสิบเมตรเจอขวาน
ที่มีร่องรอยของการล้างน้ำแล้วตกอยู่อีกเล่มหนึ่ง
ตำรวจสอบสวนก็เลยรู้ว่าคนก่อเหตุคือ
นายสิทธิพงศ์เรืองศรีหรือดำอายุยี่สิบสองปี
เป็นลูกเลี้ยงของพี่ชายผู้ตาย
แล้วก็คนก่อเหตุคนนี้ในดำคนนี้มีอาการป่วยทางจิต
พอเขาก่อเหตุเสร็จเขาก็หนีไปซ่อนตัวอยู่ในป่าใช่ไหมคะ
สุดท้ายเนี่ยตำรวจก็กระจายกำลังกันค้นหาจับตัวได้ในที่สุด
เห็นภาพเหตุการณ์ได้ชัดเจนมากขึ้น
เนี่ยค่ะภรรยากับลูกห้าขวบนั่งอยู่ที่แคร่หน้าบ้าน
จู่นายสิทธิพงศ์ถือมีดพระเดินตรงเข้ามา
แล้วยังไงรู้ไหมแล้วบอกว่าเนี่ยตัวเองเป็นฮานุมาน

แล้วก็ใช้มือขยี้ตาของสองแม่ลูก

พยายามจะแย่งมีดพระออกจากมือ
ระหว่างนั้นเนี่ยภรรยาเขาเลยตะโกนเรียกสามี
ก็คือนายวิมลนายวิมลหาปลาอยู่คลองหลังบ้าน

จนสุดท้ายเนี่ยแย่งมีดพระออกมาได้
แต่นายสิทธิพงศ์ไปคว้าขวานมา

แล้วก็เอาขวานเนี่ยจามเข้าที่หน้าของนายวิมล

นายวิมลเนี่ยเสียชีวิตต่อหน้าต่อตา

แล้วพอก่อเหตุเสร็จวิ่งหนีไป

หลังเกิดเหตุญาตินำศพของนายวิมล

ท่ามกลางบรรยากาศที่โศกเศร้านะคะ
ภรรยาชื่อว่านางสาวสมบูรณ์แก้ววิหก
แล้วก็ลูกอายุห้าขวบเนี่ยลูกชาย

แล้วก็ตาทั้งสองข้างยังมีรอยแดงช้ำอยู่นะคะ
เพราะว่านายสิทธิพงศ์เอาพยายามเอามือไปขยี้ตาเขา

ตายังแดงยังช้ำอยู่เลยทั้งคู่
แล้วก็บอกว่าพอเรียกสามีมาช่วย
ด้วยความตกใจก็หอบลูกชายวิ่งหนีจากจุดเกิดเหตุไปอยู่กับญาติ

เราเข้าไปแยกออกมา มาเฟกเดตตาของหนุ่ย ค่ะ หนุ่ยก็พลักไอ้ออกจากตัวหนุ่ยถึงหนุ่ยพลักไม่ออกถึงหนุ่ยเยอะเป็นหนุ่ยว่ามาช่วยที ถึงแกก็วิ่งมาช่วย เพราะว่าหนุ่ยเห็นแกคนนั้นปั่นเป็นหนุ่ยแต่หนุ่ยก็พาลูกวิ่งมาบ้านข้างนอก ตกใจ อ๋อมามานั่น ตาเรา
ซึ่งเรารู้ไหมว่าเรื่องอะไร ไม่รู้
ก่อนนี้เขาเคยมีอาการแบบนี้ไหม
เขาเคยเป็นห้นแต่ก็พาไปรักษา

ถึงนั้นหนูไม่คิดว่ามันจะกลับมาเหมือนเดิม
ส่วนพ่อเลี้ยงของผู้ก่อเหตุนะคะ
นายยงยุทธ์นวลขาวอายุห้าสิบสองปี
ก็บอกว่านายสิทธิพงศ์ผู้ก่อเหตุที่เป็นลูกเลี้ยงเนี่ย

มีอาการทางจิตทางประสาท
เคยพาไปรักษาที่จังหวัดสุราธานี

อาการก็เลย อาการกำเริบเนี่ย

ตัวนายสิทธิพงศ์กับน้องชายของเขาเนี่ย

เขาบอกว่าก็ไม่ได้เคยมีปากเสียงอะไรกันมาก่อนนะ
ก็เลยไม่รู้จริงว่าสาเหตุที่ไปก่อเหตุเกิดจากอะไร
ครับรู้รู้มันมันเพิ่งเป็นกันร่องวันนี้กับ เพราะมันกินยานู้อยู่กินยา อ่าทางตุลาอยู่ตึงพอยาเม็ด ยาเม็ดเม็ดยามันไม่ได้ไปเอา อ๋อคือคือช่วงนี้คือมัดยา
ครับ ปกติไปห้าอยู่ตลอดเนี่ย อ่า
ถึงถึงเห็นว่าก่อนก่อนนี้เคยเคยเคยเอา ติดฟันพอ
ไม่ครับแต่ว่ามัน อ่ามันเล่ตามันไม่ค่อยนั่น
ใช่ตาของมันถึงผมออกไปแต่เองครับอันไม่แต่ว่าควันได้อัน ปวดผมแรงเลยมันตามันเชืองเชืองอยู่จ้วย เคยมีอาการคลั่งแบบนี้ไหม ไม่เคยไม่เคยครับแต่ก่อนก็ไม่ เคยครับ ตำรวจสภ.ปลายพระ
ก็คุมตัวนายสิทธิพงศ์ไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพัก
นะคะแต่ว่านายสิทธิพงศ์ยังพูดจาวกวนค่ะยังพูดไม่
รู้เรื่องอยู่เลยยืนยันว่าไม่ได้ฆ่าใครตายจากการสอบ
ประวัติก็มีอาการป่วยทางจิตจริงเคยรักษาที่โรง
ยาบาลสวนสรานรมจังหวัดสุราษฎร์ธานี เบื้องต้นแจ้งข้อหา
ฆ่าคนตายโดยเจตนานะคะเดี๋ยวถ้าผู้ต้องหาคนนี้
อาการดีขึ้นก็จะต้องสอบปากคำเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งค่ะ